ครับผม เอ่อชอบข้าวแช่

ว่ามันหาทานยากแล้วเมื่อกี้ก็ได้ชิมไปหน่อยก็

อร่อยมาก ทานเป็นค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ถือเป็นการแบบว่ารวมอาหารของดีของเด็ดไว้ไว้ที่นี่เลยใช่ไหมครับ อันนี้ถือเป็นการรวมอาหารของดีของเด็ดมาไว้ที่นี่ อะไรครับ
ใช่ครับก็เป็นทุกภาคของบ้านเราเลยดีกว่า

มีอีสานภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือก็มีเยอะเหมือนกันครับ

เพราะว่าภาคเหนือจะเป็นอาหารที่ผมรับประทานได้เยอะสุดครับผม
แคบหมูไส้อัวอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็เลือกยากมากชอบทานทุกภาคเลยค่ะ
ก็ไม่ขอเลือกแล้วกันก็ขอชิมทุกภาคทานทุกภาค
เชิญชวนหน่อยเผื่อคนที่ชอบอะไรอร่อยๆมา
แค่ดูดีแค่งานอย่างเดียวไม่ได้ดูดีแค่อาหารที่แบบดูหน้าตา
น่าทานแต่อร่อยจริงด้วยยังไงก็ลองมาชิมมาเที่ยวกันได้
แต่แพทพูดได้แล้วเนาะ ครับ

ผมอย่างที่บอกไปคือเราไม่

กับการออกงานคู่แล้วก็ถูกจับตามองด้วย

สบาย

ผมไม่ได้ว่าจะต้องไม่คุยกับเขา

สัมพันธ์ของผมกับวาคือไม่ใช่อย่างนั้นครับ
คำปรึกษาความที่เราเด็กมากอ่อนประสบการณ์อะไรอย่างนี้ครับ
อะไรที่เราผิดพลาดไปเราก็ขอคำปรึกษาเขา
ขอวิธีแก้ไขอะไรอย่างนี้มากกว่า
ครับ ผู้ใหญ่ว่ายังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ ก็ก็มี

เพราะว่าบางทีเราก็ผิดพลาดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ
หรือว่าอะไรอย่างนี้เขาก็พูดให้คำปรึกษาปกติครับ
ตัววาล่ะครับสบายใจขึ้นไหมครับที่แบบได้ให้อินดี้แบบเคลียร์ประเด็นของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็
ส่วนตัวก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วค่ะ

แล้วก็อะไรที่ผ่านไปแล้วก็อยากให้มันผ่านไปค่ะ

หยุดอ่านข่าวเพราะว่าไม่อยากจะเสพหรือว่ายังไงครับ

จะกลับมาร่วมงาน

มีงานใหม่ติดต่อเข้ามาหรือยังให้คู่กันเลย

ใช่

มีครับ

ก็จะ สนใจเรื่อง

ยอมรับว่าเปิดตัวมีคนของตัวเองอะไรเงี้ยกลัวกระแสมันจะลดลงไหมอะไรอย่างเงี้ยการจิ้นของระหว่างเรา เอ่อลด

ครับเห็นล่าสุดที่เราให้สัมภาษณ์ไปเหมือนแฟนเราแก้มยุ้ยก็จะโดนโจมตีค่อนข้างหนักเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยแชทอะไรอย่างเงี้ยที่คนยังปักใจเชื่อว่าเป็น เป็นเขา ใช่คือผม

ไม่ครับ ครับ

ล็อกไอจีอย่างเงี้ยเขามีได้ล็อกแบบชั่วคราวไหมครับเพื่อแบบการ
อ๋อก็คือ

เห็นล่าสุด เอ่อไม่ไม่มีครับ
ครับ

ใช่ใช่ค่ะ

ตอนนี้ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหม

อื้ออยู่ หลายคนบอกว่าเป็นทริปแบบพัก

หลบหลบข่าวอะไรอย่างเงี้ย

สี่

สบายใจขึ้นค่ะ แต่กายยังป่วยนิด ๆก็ทำงาน ความสัมพันธ์ร่วมงานรู้สึกยังไง
กันได้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็

คุยกัน

ประเทศมาลดีฟมา ตรงนี้ก็เลยไม่ได้มีการคุยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ธรรมดา

ก็เซ็กซี่ตลอดอยู่แล้วนะ
ชอบชอบค่ะชอบถ่าย
มีโปรเจกต์ค่ะ ก็เป็น photobook กับพี่จอร์จธาดาวริศเป็นคนถ่ายค่ะ
ให้ลูกให้หลานดูว่าฉันเคยมีความเสียระเบิดนี้อะไรอย่างนี้
อันนี้คือเป็นเป็นแนวบิกินี่หรือว่าหรือว่าโน